ว่าตอนนี้ทางโค้ชเฮงวิทยาลาฮกุลนะครับจากการให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว
ก็บอกเหมือนกันว่ายากนะถ้าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับ
คงยากที่จะมีโค้ชที่จะเป็นคนไทยมารับงานชุดนี้
สถานการณ์มันกดดันมากเข้ามาอาจจะโดนมีแต่ว่ากับว่าหรือเปล่า
ก็มันเหมือนกับว่าตอนนี้แฟนบอลอยู่กับความคาดหวังที่สูงจนเกินไปหรือเปล่า
กับสถานการณ์ของฟุตบอลบ้านเราตอนนี้ที่เหมือนกับว่าไปเอาผลงานเก่าที่เราคิดว่ามันดี
พอเป็นชุดนี้มันต้องดีต่อเนื่องแน่นอนมันควรจะเป็นไปได้
แต่ว่าฟุตบอลหลายชาติบางคนเขาก็ดีมาตลอดเขาก็ร่วงก็มี
แต่ว่าเราต้องมาหาว่าจุดที่เป็นปัญหามันคืออะไรแล้วแก้หรือยัง
เรื่องนี้โค้ดเฮงก็ให้สัมภาษณ์นะครับก็บอกว่าเรื่องของการถูกปลดจากตำแหน่งเนี่ย
ให้ลืมไปซะมันคนละเรื่องคนละราวกันนะครับคนละตำแหน่งกัน
ส่วนเรื่องของการได้ผู้ในการเทคนิคมาช่วยงานเนี่ย
เชงก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับจะได้มาแบ่งเบาภาระของเขา
แล้วก็ประเด็นในเชิงเทคนิคเนี่ยนายกสมาคมยังให้ความไว้วางใจตัวเขาทำหน้าที่เหมือนเดิม
ดังนั้นเรื่องที่จะถูกปลดเนี่ยเป็นความเข้าใจผิดนะครับ
โค้ชเฮงก็บอกว่าไม่มีแน่นอนกับทีมชุดนี้นะคะ
ผมก็อยู่ข้างบนอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเอาคนเข้ามาช่วยในเรื่องการพัฒนาในเรื่องของเอ่อในฝ่ายเทคนิค เพราะมันมันคนมันไม่พออยู่แล้วนะอันนี้มันมันไม่มีปัญหาครับผมครับ
ซึ่งซึ่งนายกก็ปรึกษาผมอยู่แล้วนะครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เออคือคนเข้าใจผิดนะครับผมนะครับ จริง ๆ แล้วผมก็ยังอยู่ข้างบนแล้วก็ดูแลฝ่ายเทคนิคทั้งหมดครับผม
ได้ยินข่าวมาบ้างแต่ว่าผมว่า มันมันมันมันเป็นไปไม่ได้ครับที่ที่จะต้องเอ่อเอามาติดเพื่อ เพื่อจะอัพค่าตัวเนี่ยผมว่า ฟุตบอล มันวัดกันที่ความสามารถนะครับ
ถ้าลงไปเล่น ผมว่าโค้ชคนนั้นคงโง่มากครับ
ที่เอานักเตะไม่มีความสามารถลงไปเล่น

มันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างกดดันมากนะครับ
ตามข่าวเนี่ยคนที่จะเข้ามาคุมทีมทศตวรรษีปานอยู่ในโผล่
แต่ว่าไม่รู้เจ้าตัวจะว่ายังไงอ่า อีกหนึ่งคนอ้อ
โค้ชวังธวัชชัยดรงอ่อนตระกูลที่คุมประจวบ
อันนี้ก็อยู่ในโผล่เหมือนกันแล้วก็มีรุ่นใหญ่อย่างเฉลิมวุฒิสง่าพล
ตามข่าวกันนะครับว่ามันก็มีความเป็นไปได้
แล้วก็โค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิดที่เคยทำยูสิบเก้ามาก็อยู่ในโผล่เหมือนกัน
ก็เป็นการคาดการณ์กันแต่ว่าก็ต้องรอการคุยกันของทางสมาคมในวันที่ห้ากันยายนนี้อีกทีนึงนะคะ
ซึ่งโค้ชเฮงก็บอกว่าส่วนตัวเชื่อว่ากับสถานการณ์แบบนี้
อาจจะไม่มีโค้ชไทยคนไหนที่อยากที่จะรับงานนะคะ
เพราะว่าการที่จะพาทีมชาติไทยไปคว้าตัวโอลิมปิกถือว่าเป็นงานที่ยากเหมือนกัน
เนื่องจากว่าถ้าดูเรื่องศักยภาพต้องยอมรับด้วยว่าไทยก็ยังเป็นรองทีมชั้นนำหลายชาติอยู่ค่ะ
สมมุติยกตัวอย่างถ้าเอาเป็นคนไทยเนี่ยผมว่าคงไม่มีใครอยากรับงาน
เพราะว่า จริงๆเราต้องรู้ว่า ไอโอลิมปิกครั้งนี้ มันบอกตรงมันไม่ประสบความสำเร็จหรอก
เพราะฉะนั้นถ้ามองย้อนหลังเราไม่เคยประสบความสำเร็จหรอก
เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผม อยากจะบอกก็คือ ถ้าเราไม่ไปเน้นในเรื่องของคุณภาพของโค้ช
คุณภาพของเยาวชนนะครับ อีกกี่ปีกี่ปีมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเราต้องทนเจ็บไปนิดนึงนะครับใครจะมาเนี่ย ผมบอกได้เลยว่ามันประสบความสำเร็จยาก
จริงผม ระบุคุณสมบัติไว้อยู่แล้วนั่นคืออย่างน้อยต้องเป็นโปรไลเซ็นต์
ซึ่งตรงนี้ก็ถ้าเราไม่วัดตรงนี้ใครก็อยากมาเป็นนะครับ
เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามารับงานเนี่ยแน่นอนต้องมี ใบใบประกาศนียบัตร Pro License นะครับ
ที่จะมีช่วงเดือนมีนาคมปีสองพันสิบเก้านะคะ